ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมยังตามเรื่องนี้อยู่หรือเปล่าครับ
ไทยรัฐทีวีทีมข่าวของเรายังตามอยู่นะฮะ
เหตุการณ์ที่มีผู้ชายคนหนึ่งที่มหาสรคามถูกแทงที่หน้าอก
แล้วก็นอนเสียชีวิตอยู่หน้าบ้าน
วันนั้นถ้าท่านจำได้เนี่ยมีหลานชายวัยสิบหกปี
บ้านอยู่ใกล้กันบอกว่าได้ยินเสียงก็มาดูเอ้า
เนี่ยลุงถูกแทงตายแล้วนะมีอีกคนนึงที่เป็นหลานภรรยาชื่อในกอล์ฟ
อยู่ดีดีก็หายไปมีภาพจากล้องวงจรปิดเดินออกจากหมู่บ้านไป
มีชาวบ้านได้ยินคุยกันทำนองดูแปลกด้วย
แล้วก็มีภรรยาของผู้ตายที่อยู่ที่บ้านตอนเกิดเหตุนะ
เขาก็บอกเอาไว้ว่าเออเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใคร
นี่ฮะภรรยานะฮะที่มาแทงสามีของเขาจนเสียชีวิต
ล่าสุดวันนี้เนี่ยสารอนุมัติหมายจับผู้ต้องหาแล้วนะครับ ค่ะ
ก็คือภรรยาของผู้ตายครับ
คือหลาย คนน่ะสงสัยภรรยาว่าเอ๊ะทำไมบอกข้อมูลไม่ครบถ้วนดู แปลกๆจะเกี่ยวข้องหรือเปล่าสรุปออกหมายจับเลยเหรอคะ โอ้ท่านผู้ ชมครับ ครับ ออกหมายจับฮะภรรยาของผู้ตายครับเดี๋ยวค่อยๆไล่ไปนะครับ นายพันชัยนามบุรีอายุห้าสิบสามปีคือผู้ตายนะครับ เขาถูกแทงเข้าที่หน้าอกนอนจมกองเลือดเสีย
ชีวิตอยู่หน้าบ้านนะฮะบ้านอยู่ที่บ้านหม้อตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหา
แต่ภรรยาของผู้ตายนางสาวทัศนีเนี่ยตอนนั้นกลับไม่ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่เรื่องนี้
บอกว่าอ๋อกอล์ฟเขาเป็นรอปภอยู่กรุงเทพ
แต่ก็มีภรรยามีพยานที่เป็นชาวบ้านอะ

เนี่ยฮะข้อมูลมันเริ่มสับสน
น้องชายผู้ตายก็ให้ข้อมูลบอกว่าคืนวันเกิดเหตุมาหานายพันชัยพี่ชายที่บ้าน
เจอวัยรุ่นสามสี่คนนั่งกินเหล้าอยู่แถวหน้าบ้าน
หนึ่งในนั้นคือในกอล์ฟหลานภรรยาของพี่ชาย
แล้วในกอล์ฟเนี่ยเป็นคนไปเคาะเรียกพี่ชายของเขา
แต่พี่ชายเนี่ยไม่ยอมออกมา ก็เลยขับรถกลับบ้านไป ค่ะ
ตอนที่เขามาตามหาพี่ชายในกอล์ฟยังไปเคาะประตูเรียกพี่ชายให้เลย
แต่พี่ชายไม่ออกมาเขาก็ขี่รถกลับบ้าน
อีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมา ได้รับแจ้งอีกทีก็คือ
พี่ชายถูกแทงเสียชีวิตอยู่หน้าบ้าน ค่ะ
วันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยไปถามนางสวัยนามบุรีแม่ของนายพันชัยนะครับ
บอกว่าหลังจากลูกชายเสียชีวิต ไม่เคยเห็นหลานชายของนางสาวทัศนีที่ชื่อในกอล์ฟอีกเลยนะฮะ ค่ะ
นางสาวทัศนีก็ไม่มาร่วมงานศพของนายพันชัยสักครั้งเดียว
ตอนนี้เผาศพไปแล้วก็ยังไม่มานะฮะงานเผาก็ไม่มาฮะ

นี่คุณแม่บอกนะฮะ แม่ของนายพันชัยเนี่ยบอกว่าไม่เคยเห็น นางสาวทัศนีภรรยาลูกเนี่ยร้องไห้เสียใจด้วย
ทั้งทั้งที่สามีเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะถูกแทงเสียชีวิตไม่เคยเห็นร้องไห้เสียใจเลย
ก็เลยทำให้แม่เนี่ยคิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้สาเหตุคิดว่าน่าจะมาจากเรื่องความหึงหวง
นางสาวทัศนีอาจจะคิดว่าสามีเนี่ยจะกลับไปคืนดีกับภรรยาเก่า
ซึ่งความจริงแล้วลูกชายเนี่ยไม่เคยคิดจะกลับไปคืนดีอะไรกับภรรยาเก่าเลย
เขารักนางสาวทัศนีมากรักคนเดียวด้วย
แล้วลูกชายไม่ใช่คนขี้หึงด้วยที่นางสาวทัศนีให้ข้อมูลกับตำรวจกับนักข่าวบอกว่า
เขาขี้หึง อันนี้ไม่ใช่เลยนะครับไม่เคยทำร้ายอะไรนางสาวทัศนีด้วย
มีแต่นางสาวทัศนีนี่แหละที่เป็นคนขี้หึง อ้าว ว่าแม่นมันไผสิเฮ็ด มันยังสั่งผัวอยู่แล้ว มันหึงใส่เมียเก่ามัน เอาขันมันบ่หึง
มันสิฆ่าได้ติตำรวจทำทำไมไม่ไปเผาศพกลัวตายมันสมร่วมร่วมคิดกันกลุ่มนั่นเลยล่ะ ฉันออกปากได้จังสี่ล่ะมึงฆ่าได้จังไดฆ่าผัว บ่รู้บ่รู้ไผฆ่าว่า บ่ไห้บ่ห้องสันนี่สันนี่ ตักโตมันน่ะล่ะเอาผู้อื่นคนฆ่าปฏิเสธบ่ได้ตักโตมันน่ะเป็นผู้ทำกับหลานดำเนินการให้เพิ่นจับได้แล้วเนาะ
เอาผู้ใดผู้เออเอาโตมันอะไรมันออกปากว่าไผเหตุกับมัน ลูกสาวของนายพันชัยที่เสียชีวิตนะฮะชื่อนางสาววิพานีก็บอกกับ
แล้วก็บอกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เนี่ยนะครับนางสาวทัศนีนี่คือภรรยาใหม่นะครับ
ก็เห็นว่าทะเลาะกันอยู่นะ แต่ก่อนเสียชีวิตเนี่ย
พ่อเนี่ยเคยบอกเลิกนางสาวทัศนีด้วยนะเดี๋ยวลองฟังนะฮะ
ผัวเมียกันแต่เขาทะเลาะกันตลอดหนูไม่รู้ว่าเรื่องอะไร
ล่าสุดนี่เหมือนเหมือนกับพ่อบอกว่าจะเลิกแล้วหนูเลิกกับเมียคนนี้
หนูก็เลยว่าถ้าเลิกกันแล้วทำไมยังโปรไฟล์ยังอยู่เหมือนเดิมยังคู่กัน
หนูก็ไม่เชื่อเพราะว่าอาจจะพูดเล่นเฉยพูดให้หนูแบบรู้ว่าจะเลิกกันอะ
หนูดูจากคลิปที่เป็นข่าวหนูก็ดูจากรอยเลือดดูจากเขาให้ปากคำ
คือถ้าสมมุติคนเป็นเมียกันผัวตายทั้งคนมันต้องร้องไห้ต้องมีความรู้สึกบ้าง
พี่เขาตอบไม่รู้ไม่เสียใจอะไรเลยงานศพพ่อหนูเอามาส่งแล้วก็กลับไปเลย
จนวันเผาก็ไม่มาอีกวันหนึ่งหนูไปเอาบัตรประชาชนพ่อเขาก็ยังนั่งอยู่เฉยอยู่เลยอยู่ที่บ้าน
ก็ยังแต่งตัวดีไม่มีน้ำตาไม่มีความเสียใจอะไรเลยค่ะแต่เขาปฏิเสธทุกอย่างว่าไม่รู้เลยมันเป็นไปไม่ได้ค่ะ
เราก็ไปที่บ้านของนางสาวทัศนีนะครับหลังจากที่รู้ข่าวว่าเธอได้รับการประกันตัวออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
หลังจากตำรวจแจ้งข้อหาไปแล้วก็นำตัวฝากขังที่ศาลนี่ฮะแต่เธอบอกไม่ขอให้ข้อมูลก็แล้วกันนะไม่อยากให้สัมภาษณ์อะไรมากนักนะครับ
เนื่องจากจะเสียรูปคดีนะครับ ก็ไปสอบถามญาติของนางสาวทัศนี ที่เป็นคนเจอนายพันชัยนอนจมกองเลือดอยู่หน้าบ้านคนแรกด้วย
แต่ก็ไม่ได้ให้ข้อมูลเหมือนกันเพราะว่าทางทนายความบอกว่า เดี๋ยวไปให้ข้อมูลในชั้นศาลจะดีกว่านะครับ
ทนายความบอกว่านางสาวทัศนีได้รับการประกันตัวด้วยวงเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ
ใช้หลักทรัพย์เป็นโฉนดที่ดินยื่นประกันนะฮะ
แต่ว่าข้อมูลเชิงลึกเนี่ยถามว่าทำไมตำรวจถึงขออนุมัติศาลออกหมายจับนางสาวทัศนีภรรยาผู้ตายนะ

ซึ่งก็ไม่รู้ว่าใครนะแต่เอาเป็นว่าทางคดีนะ
ตำรวจเขาขออนุมัติศาลออกหมายจับนางสาวทัศนี
ซึ่งก็เป็นสิทธิ์ของเขานะฮะที่เขาจะปฏิเสธนะครับ
ทั้งหลายก็ต้องไปว่ากันต่อในชั้นศาลนะฮะ